เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้

มีการไปชูสองนิ้ว

ทำท่าแบบชูสองนิ้วระหว่างที่จับกลุ่มเสร็จเรียบร้อย
คนก็เลยมองว่าอ้าวทำหน้าที่ก็ทำหน้าที่สิ

ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยค่ะ
ซ้ายนะครับเออเรียกตามผม

ตำรวจนะครับ เรียกผมเข้าซ้ายนะผมก็เข้าแล้ว เออ อ่าผม อย่าเลยครับ ผมเข้าแล้วผมก็แซงคุณก็ไล่ผม ผมไม่มี ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ ถึงกมเนี่ยครับลุงอ่อน
ไม่มีความผิดครับ เออ มีความผิดคุณไม่จอด มีความผิดอะไรล่ะครับ มันไม่มีความ
ผิดหรอกครับพี่ ไม่มีหรอก
ไม่ใช่ละข้อกฎหมายผมถามก่อนว่ารถแซงได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับข้อกฎหมายข้อไหน โอ้ยมาตราสาม

นี่นะครับพี่เขาบอกว่ามาตราไม่มีนะครับ

ตำรวจเขาเห็นว่าคนขับรถถ่าย

หรือเปล่าอะเบาๆ สบาย ฮัลโหล เฮ้เราเอง

เราที่เป็นคนดูคลิปก็ยิ้มออกนะ
แต่คนที่เป็นคนถ่ายที่โดนจับคงขึ้นอยู่
ไม่แต่หลายคนก็มองสองมุมอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับเขาแบบนี้
ทะเลาะกันแบบนี้ อะ มุมหนึ่งอาจจะอยากให้อารมณ์ดี
อีกมุมหนึ่งอ้าวกวนเขาหรือเปล่า
ไปแบบเขาอารมณ์เดือดอยู่ไปสู้ตายอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันยิ่งขึ้น เนาะ ใช่ ใช่นะคะ หลายคนก็เอ๊ะ ใช่เหรอมาทำแบบนี้นะคะ
ก็วิภาควิจารณ์กันเยอะค่ะบนโลกโซเชียล
อย่างที่บอกไปว่านี่เป็นการแสดงกริยาไม่เหมาะสมขณะปฏิบัติหน้าที่

ชาวเน็ตก็แชร์กันต่อไปเรื่อยนะคะในเครื่องแบบชัด
แล้วก็เขียนมากมายนะคะ
ซึ่งที่มาของการจับกุมครั้งนี้เนี่ยเกิดจากตำรวจจับ
ตามจับคนขับรถทัวร์นักท่องเที่ยวจีนนะคะ
ซึ่งก็ขับแซงแล้วก็วิ่งในเลนที่สองแล้วก็เลนที่สาม
มาตลอดทางตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ศูนย์จนถึงทางลงอ่อนนุช
รวมระยะทางไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ

ซึ่งหลังจากคลิปนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลนะคะ
ก็ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยัง
พันตำรวจโทศสนัทรัตนเสวกวงสารวัตร
สถานีตำรวจทางหลวง หนึ่ง กองกำกับการ แปด

ผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจนายนี้เนี่ย
ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
นานแล้วเหมือนกันนะ แต่คลิปเพิ่งออกมาเผยแพร่บนโลกโซเชียลนะคะ
แล้วก็คือไม่ใช่ครั้งเดียว สี่ค่ะนับแล้ว

ครั้งที่สามเอียงขวาครั้งที่สี่ด้านข้างรถ
ใช่ค่ะ ซึ่งคนขับเนี่ยก็ยอมรับผิดนะคะ
คนขับที่โดนจับแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้ว
ขอยืนยันว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้ไปล้อเลียน
หรือว่าแสดงกิริยาไม่เหมาะสม
การทำท่าชูสองนิ้วเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่ลดการกระทบกระทั่ง
อะอันนี้ เป็นความตั้งใจแบบที่พี่มิวก็สันนิษฐานไว้ว่าอืม
เหมือนตอนนี้ ไงที่ ตอนนั้น จับผู้ต้องหาแล้ว ใช่หรือเปล่าอ่า

คู่อริโรงเรียนต่างสถาบันเงี้ยเหรอ

ขับผ่านกันอยากชูสัญลักษณ์มือชูได้

ก็คือเขาบอกว่าถ้าไปยิ่งทะเลาะกันอีกเนี่ย
ก็อาจจะบานปลายไปใหญ่
ก็การทำแบบนี้ก็เป็นการลดการกระทบกระทั่ง

เพราะว่าตำรวจไปใจร้อนใส่ก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน

เพราะว่าทำให้หน่วยงานเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
ซึ่งถ้าตรวจพบก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะ
แต่เมื่อสักครู่แอบได้ยินเสียงที่เขาคุยกันในคลิปนะ
เรื่องประเด็นบอกว่าให้รถแซงขวาได้

คือดูจากภาพนะเราต้องนึกถึงเจตนาของคนทำอะเนาะ
เจตนาของเจ้าหน้าที่ที่เขาชูสองนิ้ว
เขาอาจจะแบบเขาจะตั้งใจทำอะไร
ถ้าเกิดจะตั้งใจล้อเลียนมันก็อาจจะเป็นความผิดนะคะ

คุณผิดคุณก็ใจเย็นอะเดี๋ยวไปจับคุณจ่ายเงินมา
อะไรอย่างเงี้ย จ่าย เงินตามใบสั่งมาอะไรอย่างงี้ไง จ่ายเงิน มา

ก็ขับรถกันอย่างระมัดระวัง
เราอาจจะได้ไม่ต้องเจอสองนิ้วแบบนี้นะ